ห้าสี่สาม สอง ช่วงหลังก็จะหนักในงานพิธี

ก็ดีนะคือเราว่า เอ่อในวงการอะพอเป็นพิธีกรอะมันจะต้อง
มันน้อยคนที่เข้ามาปุ๊บแล้วเป็นสายนี้เลยอะไรเงี้ย
อย่างเราก็ต้องแบบ ฝึกฝึกมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เริ่มจากเป็นนักแสดงแล้วก็ไปร่วมรายการแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ
แล้ววันหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกร
มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพในฝันของพี่ไอตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับ ชอบ

เฮ้ยรายการมันจะสนุกหรือยังไงมันก็แบบว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่พิธีกรด้วย

แต่ละคนก็มีเทคนิคแพรวๆอะไรไม่เหมือนกัน
อย่างนาเน็กเนี่ยจะบอกว่าดูอยู่ที่บ้านมาตลอดตั้งแต่แบบ
รายการเพลงที่แบบแกเป็นงูอะอะไรเงี้ย
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบเก่งจังเลยอะ
รู้สึกว่าแบบเขา create เขาพูดอะไรได้ยังไงแบบเก่งมากอะไรเงี้ย
แล้ววันหนึ่งก็ได้มาแบบทำงานด้วยกันก่อนที่ได้มาทำอะ
ก็แอบกลัวนะเพราะว่านาเน็กมีเป็นคนที่แบบ
ถ้าในฐานะพิธีกรอะคือจังหวะเป็นของตัวเองมาก

คาดเดาไม่ได้ว่าแกจะไปยังไง
แล้ววันนี้มันโชคดีมากเพราะก่อนขึ้นเวทีแกพูดว่า

เพราะผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย

ค่ะเพราะว่าปกติพี่พี่แมนกับพี่เน็กอะเขาจะคู่กัน

ไอก็คิดไปเลยว่าไอจะเป็นตัวของไอเอง
คือจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยพี่แม็กชอบพูดอะไร
เป็นอะไรยังไงทำแบบไหนมาก่อนอะไรเงี้ย

อย่างวันนี้ดูดูอยู่ท่ามาดูอยู่ทางบ้านอะ

ความแบบความสดอะ
ทั้งพิธีกรคู่แล้วก็

เพราะฉะนั้นมันคาดเดาอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นตามน้ำ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะ รับ หน้าที่ แทนกะละพี่กะละแมค่ะได้พูดคุยกับพี่กะละแมบ้างไหมคะ Feedback หลังจากนี้มันอาจ อ๋อไม่ได้ไม่ได้พูดคุยอะไรค่ะ feedback หลังจากนี้มันอาจจะมีการจับเปรียบเทียบอะไรเงี้ยพี่อัพพี่ไอ เตรียมรับตรงเตรียม รับมือยังไง
ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะต้องแบบ

เชื่อว่าแบบคนดูเองก็ก็ต้องเข้าใจ
อะเนาะว่าแบบว่ามันถึงแบบว่ามีวาระการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วอย่างไอซ์เองไอซ์ก็เป็นตัวของไอซ์เองอะไรเงี้ยในรายการอะไรเงี้ยก็วัน
วันแรกก็เป็นน้องใหม่ไม่ได้แบบว่าก็คุยกันว่า
นาเน็กบอกว่ายังไม่ต้องแบบทำหน้าที่อะไรมาก

มาเจอแบบว่าสาวโสดสามสิบคนใหม่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ไม่สร้างความกดดันให้กันละกัน
ดันแหละ แต่วันนี้มาด้วยแบบใสๆเลย เออว่าแบบอะเขามันจะเป็นยังไงวันนี้ก็จะตามไป อืม แต่พี่
พิธีกรรายการหญิงมีเขาโสดตลอดเลยนะพี่แอน อันนี้ก็ตอนแรกก็เอ้ยมัน โอเคแมลงวันไปยัง เนื้อหอมไง อ๋อตอนแรกเลย ดู เป็น คุณสมบัติ หนึ่ง อ่า
แล้วแบบว่าก่อนขึ้นเขาจะพูดว่าแบบว่าเออเป็นสาวโสด
เราก็แบบเอ๊ะที่เราได้เพราะเราโสดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่คิดว่าไม่นะฉันจะไม่อยู่ตรงนี้นะไป
เนื้อหอมไง อ๋อย

แล้วแบบว่าก่อนขึ้นเขาจะพูดว่าแบบว่าเออเป็นสาวโสด
เราก็แบบเอ๊ะที่เราได้เพราะเราโสดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่คิดว่าไม่นะฉันจะไม่อยู่ตรงนี้นานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยก็คุยว่าแบบว่าเทปแรก
ว่าแบบเออนี่ได้เพราะว่าโสดหรือว่ายังไง
จะบอกว่าโสดค่ะแต่จะไม่อยู่จุดนี้นานเกินไป

แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าจะไม่อยู่ตรงนี้นานเกินไป
ตอนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นมันต้องแบบงัดมุกงัดวิชาแบบเขา
ก็ยากค่ะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยาก อืม
ณตอนนั้นคือเข็ดกับความรักตรงนั้นไปเลยไหมอะไรเงี้ย
เข็ดไหมเหรออย่างที่บอกว่าไม่ได้เข็ดเพราะเกิดมาก็ไม่ได้แบบว่า

โตตามวัยเนอะพอพอโตขึ้นมันอาจจะเจ็บมากขึ้น

เราเราใช้คบกับตัวเองอะ
เรากลับมาคบกับตัวเองเรามาอยู่กับตัวเอง

เพราะบางทีเนี่ยไอ้สำหรับไอ้ที่ว่า

เราจะแก้ไขปัญหาตัดสินใจยังไง
อะไรเงี้ยณวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออ
ปีหนึ่งที่ผ่านมาที่โสดเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน
หลังจากนี้เวลาจะมีความรักพี่ไอซ์จะแบบกล้าเปิดตัวแบบเร็วขนาดนั้นไหมครับ กล้าเปิดตัวเร็วไหมคืออืม สำหรับไอซ์เองเนี่ยไอซ์ไม่ใช่

มากกว่าค่ะ พี่ไอขออนุญาตถามถึงแบบสาเหตุหลักๆเลยได้ไหม จริงๆมันมีเรื่องมือที่สามไหมคะ ไม่เอาเอาเป็นว่า

แล้วแหละเพราะนี่มัน ก็จบไปปี นึ งแล้ว มัน ก็ปีนึงแล้วค่ะตั้งเนาะ เราmove on มาได้ นานหรือยังคะพี่ไอ อ่า

รีบร้อนแล้วก็ไม่ได้แบบว่า คือเราอะจะรู้สึกว่า ไม่ได้แบบ
ผู้หญิงเก่งว่าอ๋อชีวิตนี้ฉันจะอยู่คนเดียวค่ะ ฉันไม่แค

บั้นปลายถ้าสมมติจะไม่มีใคร ก็แอบกลัวแต่ไม่ได้กลัวกว่าถ้า
การเอาใครอีกที่ไม่ดีมาอยู่ข้าง

ข้างๆอะมันไม่ใช่แค่แบบแค่ตัวเขาอะ

ว่าถ้าใจเขาคิดอะไรบางทีมันมันซึมด้วยกันทั้งคู่นะ

เพราะฉะนั้นเรื่องแบบคนที่จะมาอยู่ข้างเรามันก็สำคัญ